โอ้โหที่นี่เขาบอกว่าไปกินกันให้เต็มที่
ให้เต็มคราบไปเลยเพราะว่าเป็นอาหารบุฟเฟ่นะครับ
คุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปปักหมุดกันก่อนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนี่ที่นี่แหละครับ
ถ้าไปที่นี่ต้องพูดถึงเรื่องราวของอาหารทะเลแน่นอน
แล้วจะพาไปเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเล
แบบว่าปิ้งย่างโอ้โหมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว
ชื่อร้านก็แปลกแล้วนะครับชื่อว่าร้านชาติหน้า
ห้าร้อย ฮะคือยังไงอะ

ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนปานวิถีตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โหก็จะเห็นแหละครับว่าคนแน่นร้านอาหารประเภทปิ้งย่างอาหารทะเลในตลาดบางบ่อ
ไม่ต้องแปลกใจครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านชนะห้าร้อย แน่นมากเลย
แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมมาทุกชนิดทุกสัตว์ทุกประเภทครับ
มีหอยก็มี ที่ไม่มีก็พวกปลาวานโลมาฉลามปลาดา
คุณอยากมีไหม อ๋อ เขาไม่กินกัน ไม่ได้โถ่เอ้ยแต่ที่เห็นเนี่ย
กุ้งหอยปูปลามาเพียบ ปูตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับเห็นไหม เพียบเลย
คุณตัวเป็นเป็นเลยค่ะ ใช่ครับเจ้าของร้านนะครับ
เขาก็บอกว่าเนื่องจากบางบ่อเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากตัวจังหวัดสมุทรประการ
และระแวกนี้ยังไม่มีร้านปิ้งย่างอาหารทะเลที่มันครบวงจร
ก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาโดยส่วนตัวเป็นคนชอบรับประทานอาหารทะเลแบบปิ้งย่างอยู่แล้ว
จึงอยากเปิดร้านเป็นของตัวเองนำจุดเด่นของแต่ละร้านนะครับที่มีประสบการณ์เนี่ยก็นำมาปรับใช้นั่นเองครับ
กินกันชาตินี้แหละอิ่มยันชาติหน้าเลย
ร้านทานชาตินี้อิ่มยาวไปถึงชาติหน้า ก็มันเยอะจริงเนี่ยดูสิครับ
แล้วเขาบอกอีกนะครับว่าร้านนี้เนี่ยของเขาสดจริงแล้วที่สำคัญนะครับ
เปิดร้านในวันแรกคนแน่นเลยนะครับคิวยาวเหยียดเป็นร้อยคิว
ส้มตำด้วยอะ ใช่โอ้โหมาแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยทีเดียว
ท้องร้องดังจ๊อกแรงมากเลยพาไปเลยไหม ไม่ไกลด้วยนะ
บางบ่อบางบ่อ ไม่ได้มีทุกบ่อ มีเฉพาะบางบ่อ แล้วบางบ่อ
ค่ะแล้วบางบ่ออะ ก็บางบ่อไงมันมีเฉพาะที่บางบ่อ
ไม่ได้มีทุกบ่อ แล้วถ้าไปอีกบางบ่อ ฮัลโหลสวัสดีมีคนอยู่ไหม
เลิกทะเลาะกันก่อน ไปที่ไหนนะ ถ้าคุยเรื่องบางบ่อหรือจะทุกบ่อ
ก็คุยกันทั้งชั่วโมงไม่จบ เออที่บางบ่อมันมีทุกบ่อถ้าไปร้านนี้
โอเค โอเคเคลียร์คุณผู้ชม ไปให้ถูก